มาดูเหตุการณ์ที่ต้องถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยต้องระวังตัวจริงๆนะทุกวินาทีเลยมีผู้หญิงคนนึงค่ะเขานั่งอยู่ในรถแล้วก็ไปจอดในลานจอดรถที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวแถวบางนากรุงเทพนะคะแต่ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกับนั่งคุยโทรศัพท์นั่งแต่งหน้าอยู่ในรถแล้วคงไม่ได้ล็อกรถ มีผู้ชายคน
เปิดประตูรถของผู้หญิงเข้าไปนั่งในรถเอาปืนจี้บังคับให้ผู้หญิงคนนี้ขับไปที่โรงแรมม่านรูดแต่ผู้หญิงคนนี้สติดีจริงไหวพลิบดีจริงเธอหนีออกมาได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเธอหนีออกมาได้ยังไงแต่ว่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุตำรวจจับได้ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่

ผู้เสียหายอะนะเห็นว่าเธอหน้าตาดีอยู่ดีก็เกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมา
หยิบปืนบีบีกันที่อยู่ในกระเป๋าสะพายจี้บังคับให้หญิงสาวคนนี้ขับรถมุ่งหน้าไปโรงแรมม่านรูด
แต่ตัวนายถากูลคนก่อเหตุก็บอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรนะ ผู้หญิงคนนี้กระโดดหนีออกมาจากรถได้ก่อน
เขาบอกว่าเขาตกใจก็เลยขับรถของผู้หญิงคนนี้หนีมา ไปจอดทิ้งไว้ในปั๊มแก๊สแถวแถวถนนศรีนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็นั่งแท็กซี่กลับไปที่ทำงานคือตำรวจเข้าไปดักรอที่ทำงานเลยค่ะ
ไปจับได้ตอนที่ผู้ต้องหาตัวนายถากูลเนี่ยลงจากแท็กซี่นะตำรวจรวบตัวเลย
ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการนำตัวนายถากูลไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสามจุดนะคะ
ลานจอดรถชั้นหนึ่งของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้อยู่แถวบางนา
โรงแรมที่พาผู้เสียหายไปตั้งใจจะข่มขืน ปั๊มแก๊สริมถนนศรีนครินทร์
แล้วก็คุมตัวผู้ต้องหาไปสพเมืองสมุทรปราการ
ค่ะเบื้องต้นในชั้นสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเอาไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็ฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการเดี๋ยวฝากขังในวันพรุ่งนี้
คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราไปพบกับผู้เสียหายเลยค่ะ
เธอบอกว่าเธอเป็นผู้จัดการสาขาของบริษัทเครื่องสำอางแห่งหนึ่ง
ช่วงก่อนเกิดเหตุเธอขับรถไปจอดที่ลานจอดรถในห้าง
อยู่ชั้นหนึ่งเขานัดลูกทีมเอาไว้เพื่อจะไปหาลูกค้า
จอดรถได้ไม่นานเธอก็ยังนั่งอยู่ในรถ
ตอบไลน์หาลูกน้องในทีมนั่งแต่งหน้าอะไรแบบนี้ค่ะ
ระหว่างกำลังจะลงจากรถคุณผู้ชม คนร้ายเนี่ยประชิดตัวเลยนะคะ
เอาปืนจี้บังคับให้เธอเข้าไปในรถแล้วก็ปิดประตู
ขู่ว่าห้ามส่งเสียงร้องเธอกลัวมากกลัวจะเกิดอันตราย
เธอก็เลยต้องทำตามนี่คนร้ายนั่งข้างหลังแบบนี้เอาปืนจี้ด้านหลังแล้วก็ขู่
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าปืนจริงปืนปลอมหรือปืนอะไร
แล้วคนร้ายก็ขู่ให้เธอขับรถออกจากห้างนะแล้วบอกว่าให้ขับไปเรื่อย
บังคับให้เธอเลี้ยวเข้าไปในโรงแรมม่านรูดแห่งหนึ่งแถวแถวถนนศรีนครินทร์ค่ะ
ห่างจากห้างไปประมาณสี่กิโลได้แต่โรงแรมนี้เป็นโรงแรมร้างไปแล้ว
ทีเนี้ยใช่คนร้ายก็เลยบอกว่าให้ขับออกมา
พาไปอีกโรงแรมนึงอะ พาไปโรงแรมที่สองห่างจากโรงแรมร้างอันนี้ไปกิโลนึงนะคะ
ผู้หญิงก็พยายามจะต่อรองนะว่าอยากได้อะไรเอาไปเลยอย่าทำร้ายเธอนะ
คนร้ายก็บอกผู้หญิงว่าอย่าตุกติกไม่ได้จะทำอะไรเธอก็เลยต้องจำใจ
ขับรถต่อไปตามที่คนร้ายบอกจนไปถึงโรงแรมม่านรูด
พนักงานโบกให้จอด ตอนแรกเนี่ยพนักงานโบกให้จอดในลักษณะที่ว่าให้ขับเอาหน้ารถพุ่งเข้าไป
แต่ผู้เสียหายเขาไหวพลิบดีคุณผู้ชมเขาคิดเลยนะว่าถ้าเอาหน้ารถเข้าไปทีนี้หนียากแล้ว
เธอใช้สติใช้ไหวพลิบนะคะเธอทำเป็นเหมือนว่าเธอตกใจมากเธอกลัวจอดรถไม่ได้
ก็เลยถอยหลังเข้าแทนนี่แล้วทีเนี้ยตอนถอยอะ ชนเก้าอี้ชนอะไรตรงนั้นอะ
ให้พนักงานเขารู้สึกไงแล้วก็ถอยไปเบียดกับกำแพงด้านข้างให้คนร้ายเนี่ยลงไม่ได้
เวลาเปิดประตูมันเปิดไม่ได้ ใช่เปิดไม่ออกเบียดเลยแต่เธอถอยมาแค่ครึ่งเดียว
ฝั่งของเธอที่เธอขับเธอเปิดประตูได้นึกออกมาครับเปิดประตูวิ่งหนีมาเลยค่ะ
ขอความช่วยเหลือจากพนักงานโรงแรมคนร้ายเห็นท่าไม่ดีข้ามไปที่ฝั่งตรงคนขับเลยนะ
ขับรถของเธอหนีออกไปค่ะแล้วของมีค่าของเธอบอกว่าโอ้โห
อยู่ในรถเต็มไปหมดเลยคนร้ายเอารถเธอแล้วก็ขับหนีไปเลย
พอไปถึงหน้าโรงแรมเราก็บอกเขาว่าขอขอไม่เข้าได้ไหมขอส่งตรงนั้นอะไรอย่างนี้
คือเหมือนเรากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกเออเข้าไปก่อนเขาบอกไม่ทำก็คือไม่ทำ
พี่หนูกลัวไปหมดแล้วหนูขอร้องนะหนูไม่เข้าได้ไหมขอส่งตรงนี้อะไรอย่างนี้
แล้วเหมือนหัวพี่บังอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกก็บอกให้เข้าเอาหน้าเข้าตั้งแต่แรกไม่เอาเข้า
เขาก็เหมือนเราดุเราใช่เขาบอกว่าเราเอาหลังเข้ามาบอกพี่หนูกลัวอะไรอย่างเงี้
เข้าไปได้จริงจริงแล้วมันช่วงจังหวะนั้นคือมันเป็นกำแพงโรงแรมอะ
คือเราสามารถเปิดประตูได้แต่เขาจะติดไงคะเราก็เลยเปิดปุ๊บเราก็วิ่งหนีเลย
แล้วก็เลยตะโกนบอกน้องที่อยู่แถวนั้นว่าเขาเป็นโจรเขาจี้หนูมาอะไรอย่างนี้ค่ะเขามีปืนด้วยนะคะ
เขาก็ขู่เราตลอดเขาก็เล่าเรื่องของเขาว่าเขาเคยฆ่าคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เคยฆ่าฆ่าแฟนแล้วก็แฟนชู้ของแฟนอะไรอย่างนี้
แล้วก็เผาอำพางคดีแล้วก็เคยติดคุกมาแล้ว
ก็อยากฝากผู้หญิงทุกคนนะคะก็คือไม่ว่าจะไปแบบที่ไหนห้าง
หรือว่าสถานที่ต่างไม่ว่าจะเป็นปั๊มก็คือ ไม่ว่าจะขึ้นรถหรือว่าลงรถ
ก็คือขอให้มองซ้ายมองขวาก็คือคนสมัยนี้เราก็ไว้ใจไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเราจริง
เพราะว่าเราก็เคยดูแต่ข่าวแล้วพอมันเกิดขึ้นจริงบางที
เหมือนก็ต้องพยายามใช้สติดีถ้าเกิดเราไม่มีสติ
เราก็คงอาจจะไม่ได้รอดแล้วก็โชคดีแบบนี้อะไร
โอ้โหแต่นี่คุณผู้หญิงต้องจำไว้เป็นวิธีการในการพยายามตั้งสติเอาตัวรอดเลยนะ

ตั้งแต่เราเอาหน้าเข้าไม่ได้แล้วไม่งั้นไม่มีใครเห็นแล้วแน่
ถอยหลังเข้าดีกว่าพยายามชนนู่นชนนี่
แล้วยังคิดไปถึงช็อตที่ว่าชิดกำแพงให้คนร้ายมันเปิดประตูลงไม่ได้
ใช่แล้วก็เนี่ยแค่ครึ่งเดียวตัวเธอเปิดลงได้แล้วหนีเลย
แต่ช่วงมันใช้จังหวะช่วงลงจากรถพึบเดียวนะพยายามจะขู่ให้เข้าไปในรถเลยนะครับ
ส่วนคนร้ายเนี่ยพอขับรถของผู้เสียหายหนีไปแล้วแล้วไปทิ้งที่ปั๊มแก๊ส
แล้วนั่งแท็กซี่ไปที่ที่ทำงานของตัวเองนะฮะ
คือตำรวจเขาได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเขาตามไม่ยากครับ ค่ะ
เพราะว่าชุดที่ใส่อยู่เนี่ยคือชุดฟอร์มของที่ทำงาน

เขาก็ตามโลโก้ของบริษัทแล้วก็ไปรอเลย

สอดคล้องให้การกับทางพนักงานโรงแรมจุดเกิดเหตุที่เห็นเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าตอนนั้นพนักงานเขาก็นั่งอยู่ตรงจุดหนึ่งนะ
แล้วก็เห็นลูกน้องที่เป็นคนโบกรถนะ
เห็นว่าเอ๊ะทำไมคนขับรถที่เข้ามาเนี่ย
พยายามขับรถชนเก้าอี้อยู่หลายครั้ง
เห็นมียื้อยุดฉุดกระชากกันไหม ไม่
ค่ะเพราะว่าน้องเขาบอกว่าผู้ชายเขาตีมา
ลูกน้องหนูอีกคนนึงเขาเป็นคนรับเข้า
แต่เขายังไม่ได้เปิดห้องนะคะ
ส่วนทางผู้จัดการโรงแรมบอกว่า
พอเขาเห็นผู้เสียหายวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ
พนักงานเขาก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะฮะ
ก็รีบเข้าไปช่วยแล้วก็โทรแจ้งตำรวจทันทีนะครับ
ยืนยันว่าทางโรงแรมเขาก็ คอยอบรม
ให้พนักงานสังเกตพฤติกรรมของผู้มาเข้าพักอยู่ตลอดอยู่แล้ว
จดทะเบียนรถป้องกันเหตุไม่คาดฝันอยู่แล้ว
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องยอมรับว่า
มันเกิดขึ้นแบบรวดเร็วมาก

โจรช่วยด้วยโจรเท่านั้นแหละเด็ก อ่าไอเด็กของเรามันก็ไม่ได้เข้าไปช่วยหรอกมันก็เห็นแล้วมันก็ตกใจมันก็ถอยหลังออกมา แล้วก็วิ่งไปไปโทรศัพท์แจ้งว่าลูกค้า อ่าโทรโทรเขาโทรแจ้งขึ้นมาที่เนี่ยที่ที่ที่ ที่สำนักงานที่ส่วนกลาง อืม แจ้งขึ้นมาที่นี่ใช่ไหมครับ สำนักงาน
แจ้งคือเหตุการณ์มันติดพันกันนิดเดียว เหตุการณ์ก็ติดพันกันคือ

ตั้งแต่เข้ามาจนกระทั่งรถออกไปไม่ถึงนาที

ครับครับเอาพูดงี้ดีกว่า

ก็เลยยังไม่ได้จด ช่วงนั้น ยังไม่ได้จดอะไรใช่ไหม

แต่ก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ทางเข้าทางออกโรงแรมนี่แหละค่ะเขาบอก